ยังมีประเด็นให้ตามกันต่ออีกหน่อยค่ะ
อนุสวรีชัยสมรภูมิยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วคนร้ายก็อ้างว่ารักอดีตภรรยามาก

หึงหวงที่อดีตภรรยามีแฟนใหม่
อันนี้คือภาพจังหวะเหตุการณ์ที่เกิดเหตุในคลินิกเสริมความงาม
อดีตภรรยาของคนก่อเหตุทำงานอยู่นะคะ

อดีตภรรยาที่ถูกยิงเสียชีวิตก็คุณตาย
คือทางฝั่งของครอบครัวคนก่อเหตุเนี่ย
เขาอ้างว่าหนึ่งในเหตุผลที่ในเจไปก่อเหตุก็คือ
มีปัญหาครอบครัวกับอดีตภรรยาทางครอบครัวของอดีตภรรยาคือทั้งแม่ทั้งพ่อของตายเนี่ยกีดกัน ไม่อยากจะให้ใน
กับตายเพราะเจไม่ค่อยมีสตังค์
ทีมข่าวของเราเลยไปคุยกับแม่ของตายอีกรอบหนึ่งนะคะ
แม่ยืนยันว่าไม่จริงเลย

นายดานุสรนุ่มเจริญคนนี้นะคะอายุ๒๘
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวปียนุช ฉัตรไทยหรือตาย

ทีมข่าวเราไปคุยกับคุณแม่ของตายนะคะ
คุณแม่ตุ๋ยฉัดไทยคุณแม่บอกว่าแม่ไม่เคยเลยนะไม่เคยกีดกันความรักของลูก
ไม่เคยรังเกียจในเจลูกเขยอย่างที่ในเจไประบายให้คนอื่นฟัง
ทุกครั้งที่ลูกสาวกับลูกเขยมาหาแม่ที่บ้านที่จังหวัดตาก
โอ้โหแม่บอกต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีทำสำรับกับข้าวอะไรเตรียมไว้ให้กิน
นายเจต่างหากล่ะไม่เคยติดต่อกลับมาเลยทั้งๆที่เจกับตายมีลูกด้วยกัน
เจไม่เคยเหลียวแลไม่เคยส่งเสียเพิ่งจะมีสามเดือนก่อนเกิดเหตุร้ายเนี่ย
เจส่งเงินมาให้ลูกครั้งละสองสามพันมีครั้งหนึ่งส่งไปให้
ดาวน์รถจักรยานยนต์เพราะว่าแม่ต้องไปหาหมอที่ตัวจังหวัดทุกเดือน
คุณแม่เนี่ยป่วยนะคะป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันลูกสาวแม่เนี่ยตายเนี่ยค่ะโอนเงินให้ลูกชายที่อยู่กับยาย
อยู่กับแม่ของตายเนี่ยนะคะไปทัศนศึกษาห้าร้อยบาท
แม่ตายก็เลยบอกว่า ปัญหาระหว่างตายกับเจเนี่ยนะตายไม่เคยเล่า
ไม่เคยระบายให้พ่อกับแม่ฟังมีแค่ช่วงหลังที่ตายโทรมาบอกแม่ว่า
ตายไม่อยู่กับเจแล้วนะ ทนเจไม่ไหว แม่ตายก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไร
ตายมาบอกแม่อีกรอบก็คืออย่าขาดกับเจแล้วเนี่ยค่ะ
ตุ๋ยบอกว่าคืนก่อนที่ในเจจะลงมือก่อเหตุเจโทรศัพท์ไปหาลูกชายวัยเจ็ดขวบนะคะ
แล้วพูดเหมือนกับสั่งเสียค่ะพูดบอกว่าต่อไปนี้ให้อยู่กับตากับยายนะ
อย่าดื้อนะ แม่ตุ๋ยบอกว่าคือไม่คิดว่านั่นจะเป็นสัญญาณบอกเหตุร้าย
คืนที่มันจะยิงอะนะ มันโทรมาหาลูกมัน มันก็โทรมานะกลางคืนอะ
ยายก็ถามว่าต้าพ่อโทรมา มาว่ายังไงลูกมันโทรมาเบอร์เรานี่นะพอ
เรารู้ว่าเป็นพ่อมันก็ส่งให้ลูกใช่ไหมเพราะมันอยากคุยกับลูกเราก็ไม่ได้กีดกัน
พ่อต้าเขาว่าให้อยู่กับยายอย่าดื้อนะอย่าไปดื้อกับตากับยายนะ
แต่ก็ไม่รู้ก็ทำขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ใช่
เราก็คิดว่าเขาคิดถึงลูกเขาเขากลัวลูกเขาจะดื้อจะอะไรเราก็คิดไปอย่างนี้
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบแปดกุมภาพันธ์แม่ของตายบอกว่า หลังเกิดเหตุนะคะ
หลังก่อเหตุสิบแปดกุมภาพันธ์เลยประมาณสักทุ่มหนึ่ง
ในเจอดีตลูกเขยที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะโทรไปหาแม่ของตายด้วยนะคะ
แล้วโอ้โหทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะครับถามว่าเออตายเป็นยังไงบ้าง
แต่แม่ตายบอกว่าแม่รู้แล้ว ว่าเจอดีตลูกเขยคนนี้แหละคือคนที่ไปยิงตายจนตาย
แต่ทำเป็นโทรหาแม่ไงทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งแม่บอกว่าเขารู้กันหมดแล้วว่าเจนั่นแหละเป็นคนยิง
สักทุ่มหนึ่งมันโทรมา โทรมาแล้วค่ะโทรมาแม่ก็รับ
พอรับแล้วมันโทรมาแม่ไอ้ตายเป็นยังไงบ้างก็ถามอย่างนี้
คราวนี้ไอ้เราก็ความรู้ว่าลูกตายแล้วอะเนอะใจอะ
บอกเจ๊มึงทำลูกว่ามึงทำมันอย่างนั้นมันจะเรียนยังไงล่ะ
มึงยิงมันอย่างนั้นนะมึงยิงมันกี่ทีก็ถามอย่างนี้นะ
มันก็ร้องไห้นะมันก็ไม่พูดอะไรคราวนี้ตาเขาได้ยิน
ตาเขาก็บอกปิดเลยปิดเลยเขาว่าอย่างนี้นะแล้วก็ปิดเลยโทรศัพท์
เขาโตแล้วนะเจ็ดขวบแล้วเพราะเขากลับจากโรงเรียนมา
แม่ก็บอกตา แม่ตาตายแล้วนะลูก
บอกนะ เขาก็ร้องไห้ แล้วก็ทบศพยายนะ
เมียมันยังมันว่ารักมันก็ยังทำได้แล้วลูกมันจะทำไม่ได้เหรอ
ทั้งที่มันไม่เคยติดต่อมาเลยลูกมัน ตั้งกี่ปีมันไม่เคยติดต่อมาหาลูก
พอมันติดต่อได้มันไม่น่าจะทำมันน่าจะคิดถึงลูกมันบ้าง
นี่ฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ในเจเขียนระบายเอาไว้ในจดหมายบอกว่าเนี่ย
ทางญาติทางครอบครัวตายกีดกันไม่อยากได้ลูกเขยจนอะไรพวกนี้
อันนี้ไม่จริง นะฮะ ค่ะ แม่ของตายยืนยันว่าไม่จริงนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าตายเนี่ยไปมีคนอื่น
คบชู้ไปแอบคบคนแล้วก็มาเลิกกับเขามาหย่ากับเขานะครับ
เรื่องนี้นะครับทางพี่เขยของตายได้ออกมาชี้แจงนะฮะ
โดยบอกว่าขอพูดแทนครอบครัวหน่อยนะ นายอัธวุฒิเนี่ยคือสามีของ ออยนะฮะ
ออยก็คือออยวันวิสาพี่สาวของตาย แต่ตอนนี้ออยเขาสภาพจิตใจเขาแย่มากนะฮะ
ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้แต่นายอัธวุฒิบอกว่า ทั้งสองคนคือ
กับตายมีปัญหาหนักมากคือช่วงธันวาถึงมกราที่ผ่านมา
โดยตายถูกเจทำร้ายร่างกายแล้วก็บีบบังคับต่างจนทนไม่ไหวทนไม่ได้นะ
ทำให้ช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับช่วงปีใหม่เนี่ยตายหนีออกจากบ้านมาหลบอยู่ที่จังหวัดชนบุรีได้สองอาทิตย์
ระหว่างนั้นเจได้โพสต์ข้อความตามหาตายนะโดยบอกว่าภรรยาหายไปมีชู้ทิ้งหนี้สินอะไรไว้ให้พวกนี้
ถึงขั้นโพสต์ในเพจของอำเภอหัวหินเลยถามว่าทำไมต้องไปโพสต์ที่นั่น
เพราะว่าวันนั้นเป็นช่วงที่ออยพี่สาวของตายอยู่ที่หัวหิน
เจอาจจะคิดว่าตายหนีไปหาพี่สาวที่นั่น
ส่วนตายเองก็ได้โทรมาบอกพี่สาวบอกว่าไม่ต้องห่วงตอนนี้ปลอดภัย
ที่หนีไปเพราะทนเจไม่ไหวแล้วแล้วก็ได้เปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ทุกอย่าง
กระทั่งผ่านไปสองอาทิตย์นายเจก็สืบจนตามหาเจอว่าตายอยู่ที่ชนบุรี
แล้วก็ไปตามตัวกลับมาอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าอยู่แบบแยกกันอยู่
อยู่บ้านอีกหลังนึงส่วนเจไปอยู่หอพักแล้วก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น
คือตามไปยิงกันเสียชีวิต เรื่องหนี้สินทั้งบ้านและรถยนต์
พี่เขยบอกว่าตายก็เพิ่งรู้ว่าบัญชีเงินเดือนของตายถูกตัดค่าผ่อนรถยนต์
ตอนที่มีปัญหากับนายเจเมื่อช่วงปีใหม่คือมกราคม
ส่วนเรื่องบ้านทางครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีชื่อตายเกี่ยวข้องกับภาระหนี้สินบ้านอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบหลังจากเสร็จงานศพ
เรื่องเงินหนึ่งล้านบาทที่ได้มาจากรถยนต์ คือ ตายเนี่ยเขาซื้อรถยนต์คันหนึ่ง
แล้วทีนี้เขามีแบบชิงโชคผู้โชคดีที่ซื้อรถก็จะมีสิทธิ์ได้จับสลากลุ้นรถ
ตายก็ได้อีกคันนึงแต่ไม่เอารถเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้เงินมาหนึ่งล้านบาทนะฮะ
ไม่เป็นความจริงนะฮะเพราะเท่าที่รับรู้มา
ก็คือในเจนั่นแหละเป็นคุมเรื่องของเป็นคนคุมเรื่องการเงินทั้งหมด
ตอนที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันยังรักกันดีอยู่
แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ตายตัดสินใจออกมาจากชีวิตของนายเจ
เพราะในเจนี่แหละเป็นคนเอาเงินไปปิดหนี้บัตรเครดิต
เครดิตนี้เอาไปรูดเสริมหล่อ
แต่พอตายจะขอเงินแบ่งไปซื้อสร้อยทองซื้อโทรศัพท์บ้างอ่า

แต่ส่วนผู้ก่อเหตุเขาไม่ไม่ให้มา จากที่ผมฟังเนี่ยคือ ฝ่ายชายเป็นคุมเป็นคนคุมเรื่องการเงินตอนที่เขาอยู่ด้วยกันตอนที่เขารักกัน
ปีหนึ่งคนคนเป็นพ่อนะพี่ปีนึงเนี่ยมึงสามารถส่งตังค์ให้ลูกพันสองพันเหรอ
ปีหนึ่งนะพี่เฉลี่ยตกเดือนเท่าไหร่
มันคิดอะไรอยู่ไม่ขอไม่ให้ขอบางทีปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
อันนี้ที่ผมรับรู้มาโดยตลอดระหว่างกี่ปีเนี่ยไม่รู้ล่ะ
เพราะผมก็คือตัวผมก็คือพูดง่ายก็คือเป็นเขยใหญ่ที่นี่ของบ้านเขา

ทำร้ายเนี่ยผมรู้ผมมารู้ตอนไหนคือเพื่อนที่ทำงานเขาบอก
บางทีตายไปทำงานเนี่ย เนื้อตัวเขียวก็มี
ส่วนเรื่องปมชู้สาวมีผู้ชายคนอื่นนะแล้วก็มาขอหย่าขอเลิกเนี่ย
พี่เขยบอกว่าต้องขอชี้แจงแทนตายหน่อย
เพราะว่าน้องตายเสียชีวิตแล้วไม่สามารถพูดอะไรได้
ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับที่ในเจพยายามโพสต์พยายามเขียนจดหมายสั่งเสียสั่งลา
ว่าตายเนี่ยมีผู้ชายคนอื่นมีชู้นะเพื่อให้สังคมเข้าใจว่า
สิ่งที่ทำไปทั้งหมดทำเพราะกดดันที่ภรรยาคบซ้อนกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะตอนแรกครอบครัวไม่อยากจะชี้แจง
แต่เมื่อกระแสสังคมยังคงมองน้องสาวแบบนี้
ก็ต้องขอออกมาปกป้องหน่อยเพราะว่าตอนนี้
ตายไม่สามารถลุกขึ้นมาชี้แจงความจริงได้
มาพอมาเห็นข้อมูลตรงนี้ปุ๊บมันบางทีเราก็ต้องเอาอีกมุมเอาส่วนของเราให้นักข่าวแล้ว ก็ตอนนี้ก็ซอฟต์ลงมาเยอะบางบางคอมเมนต์บางอะไรเขาเข้าใจขึ้นเยอะ เพราะ จุดจุดหนึ่ง คนเลิกกันแล้วคนหย่ากันแล้วอะไรเนี่ยทั้งทั้งที่ผู้ชายก็มีมีใหม่ ถ้าล่าสุดถ้าจำไม่ผิดผมเห็นรูปที่ว่า แม่เขากับแฟนใหม่ ไปไปที่สน ตอนที่โดนจับแล้วครับ
ทั้งทั้งฝ่ายชายก็มีแล้ว ใบหย่าก็มีแล้ว
ก็นะตัวเองก็มีคนข้างกายแล้ว
มันไม่สมควรทำแม่ของลูกมันแบบนี้ แล้วเด็กจะอยู่ไง
นายอัธวุฒิพี่เขยของตายบอกว่าก็เดี๋ยวเสร็จสิ้นงานศพชาปนกิจศพของน้องตายเรียบร้อย
ก็คงจะสะสางปัญหาทุกอย่างให้เรื่องลูกชายวัยเจ็ดขวบเนี่ย
เดี๋ยวพี่เขยกับพี่สาวตายลุงกับป้าจะเลี้ยงดูให้
ซึ่งตายเนี่ยซื้อไว้ผ่อนเดือนละประมาณเก้าพันกว่าบาทตอนนี้เหลืออีกสองปีจะผ่อนหมด
เขาซื้อรถคันนี้แล้วไปจับสลากชิงโชคแล้วได้อีกคันหนึ่งไงอ่า
ก็เอาเป็นเงินสดได้ล้านหนึ่งเนี่ยแต่ว่าคันนี้ ไม่รู้อยู่ที่ไหน
พี่เขยบอกรถคันนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเหลืออีกสองปีจะผ่อนหมด
อันนี้เป็นชื่อของตายผ่อนเดือนละเก้าพัน แล้วมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
บ้านหลังนี้รู้ว่าตายกับเจเนี่ยซื้อด้วยกันนะอยู่ที่สมุทรสาคร
แต่ทางครอบครัวของตายยังไม่รู้ว่าเป็นชื่อใครใครกู้กู้ร่วมกู้คนเดียว
หรือว่าอะไรยังไง อืมทีนี้ค่ะก็ต้องมาขยายดูเพิ่มเติมนะคะ
ประเด็นเรื่องของรถที่ซื้อรถคันนี้จับสลากได้รถอีกคันนึง
แต่ไม่เอาคันที่สองขอเปลี่ยนเป็นเงินหนึ่งล้านบาท
เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยมันใช่ปมแตกหักที่ทำให้ตายกับเจมีปัญหากันหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะไล่ไล่ดูนะคะเป็นลำดับเหตุการณ์เลยนะคะ
คือตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกหนึ่งตายกับเจซื้อรถแจ๊สสีขาว
ต่ายโพสต์ภาพรถกับบ้านหลังหนึ่งติดแฮชแท็กพยายามสิคะแล้วก็ขับรถคันนี้ไปเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานมีข้อความวันหยุดสุดขีดแฮชแท็กรูปคู่กับเพื่อนส
อันนี้ตั้งแต่กลางปีหกหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะเจกับต่ายไปทำบุญที่เขาคิชกูจันทบุรี
พอกลับมาช่วงพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นคนโชคดี
ได้รถเก่งแอคคอร์ดฟรีอีกหนึ่งคันเพราะเป็นช่วงศูนย์จัดแคมเปญแจกรถให้กับลูกค้าที่มาออกรถใหม่
แต่เขาไม่เอารถอีกคันขอเปลี่ยนเป็นเงินดีกว่าก็คือเงินล้านนะคะ
จากนั้นเจนี่แหละค่ะ เอาเงินไปปิดหนี้บัตรเครดิตแล้วก็เริ่มซื้อปืน
นี่คือต้นทางในการมีสตังค์ไปซื้อปืนครับชาวบ้านก็บอกโอ้โหทั้งคู่โชคดีนะ
ไปทำบุญมาจับฉลากได้รถเปลี่ยนเป็นเงินได้เป็นล้านเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นเขาก็มองแบบนั้น ก่อนก่อเหตุในเจโพสต์ว่าเขาเอาเงินให้ตายไปทำศัลยกรรม
แล้วตายทิ้งเขาในเจคนก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้
ประเด็นเรื่องเงินก้อนนี้ค่ะเอาไปใช้อะไรกันยังเหลืออยู่ไหม
นักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนสนิทของตายนะคะยืนยันว่า
ตามข่าวที่บอกว่าทั้งคู่เอาเงินล้านไปทำศัลยกรรมใบหน้ามาเนี่ยนะคะไม่จริง
คือตายเนี่ยทำศัลยกรรมจมูกแล้วก็ดัดฟันแต่ทำก่อนจะได้เงินล้าน
ตัวเพื่อนคนนี้เป็นคนแนะนำให้ตายไปทำเองเพราะว่าตายเขาไปทำงานคลินิกเสริมความงาม
หน้าตาเขาต้องดูดีไปด้วยเขาก็ไปทำเพื่อที่จะได้มีโอกาสในการทำงาน
ส่วนเจที่ไปทำจมูก หลังจากได้มา เพราะต่ายเคยพูดว่าเออเหลือ
เจอยากเอาไป ก็เอาไปนะ ตัดสินใจจมูก เขาบอกว่าเขาได้รางวัล เขาได้เงินมาเขาไม่เอารถคันที่สอง
ไม่การจับ เป็นเงิน มันเป็นโชคของ
เงินที่ได้มามันเป็นเงินของกระต่ายยังไม่มี คือนะทำจมูกก่อนที่ จะเทให้เงินล้าน
ทั้งคู่ปัญหากันหนักก็คือช่วงที่แล้วค่ะ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองทะเลาะกับเจหนัก
ตายหายไปไม่ไปทำงาน เพื่อนต้องตามให้ไป
เจโพสต์ตาม ในกลุ่มคนหัวหินแฟนออกจากบ้านตั้ง
ตั้งแต่สามสิบไม่เข้า บ้านอยู่กินกัน มาสิบกว่าปี
มีคนหนีไปพี่เจเขาโพสต์แบบนี้นะ
ตัวคนก่อเหตุโพสต์แบบนี้ใครเห็นเธออยู่ทำอะไร
เป็นสามีถูกต้องตามกฎหมายเขาหนีไปพร้อมทิ้งภาระหลาย
อยากจะคุยเคลียร์กันถ้า หรือแจ้ง มีรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาท
นี่ค่ะคือโพสต์ไปกล่าวหาว่าเขาหนี ซึ่งพี่เคย
มกราคมปีนี้ตายไปอยู่บ้านเพื่อนที่ชนบุรี
แต่ตายบอกกับครอบครัวว่าเป็นห่วงดี

ปรึกษากับเพื่อนทำงานไม่ได้กดดันนานมาก
เพราะอยู่กับเจเหมือนเป็นนักโทษ
ผ่านไปสองอาทิตย์เจก็ไปตามหาตายจนเจอตัวนะคะตาม
ตัวกลับมาอยู่กรุงเทพ สิบห้ามกราคมเริ่มทน ของเจมไม่ไหว
ษาทนายความ ยี่สิบ มกราคมต่ายไปแจ้งความสอนอเพราะเจบุกไปทำร้ายถึงคลินิกที่ต่ายทำงานอยู่
ไปบีบคอและขู่ฆ่าก็มีหลักฐานอันนี้คือเอกสารการแจ้งความ ต้น เดือนนี้ต้นเดือนกุมภาพันธ์ กลับไปแล้ว
ญาเพื่อนตายยังไม่รับปากเพราะกลัวว่าเจจะเอาปืนไปไหม จนสุดท้ายทั้งคู่
หย่ากัน กุมภาพันธ์หลังจากหย่าเจดีโอ ในแอปพลิเคชันในลักษณะที่ว่ากับผู้หญิงคนใหม่ที่เจ คบ ผู้หญิงอีกคนนึง
มีแคปชั่นว่าเห็นถามผมกัน ใหม่ๆผมคือใครเจ จะแสดงให้เห็นเองก็มีใส่แล้ว
นี่คือลำดับที่เกิดขึ้นก่อนที่ตายนะคะ อืม ทีนี้เรื่องที่ ต้องเคลียร์ต่อเนี่ยก็คือ หลังจากที่จ่าย

ข่าวไทยรัฐทีวีนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้ไปเจอบ้านนะบ้าน ที่ ซื้อร่วมกันเอาไว้ฮะ
มาแจ้งกับเขาว่าปัญหากับตายแล้วแล้วก็ได้หย่า กันแล้ว

แล้วทีนี้เขาจะโอนเงินค่าเช่าให้ใครดีล่ะ
เจ้าของคู่กันนี่ สามีภรรยาแต่หย่ากันแล้วอะ ค่ะ

ให้โอนเข้าบัญชีเขาเหมือนเดิม
กับแฟนเขาอะไรอย่างนี้
แต่มีน่าจะเป็นเดือนที่แล้วเขาบอกเหมือนแบบเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเพราะว่าอะไรเรื่องค่าเช่าเรื่องบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เข้าของเขาอีกบัญชีนึง

เข้าบัญชีของเจแล้วก็โอน เข้าบัญชีของเจตลอด ใช่

ตลอดก็เลยถามว่ามีปัญหาไหมเขาบอกไม่มีปัญหาผมคุยกันแล้ว

ทางญาติญาติของฝั่งน้องตายบอกว่าก็
ต้องรออยู่ว่าจะสะสางอะไรยังไงกัน
ชื่อของใครกันแน่ต้องไปตรวจสอบก่อน

แล้ว ก็เจบุกไปยิงตาย
จน พนักงานที่เดียวกัน ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บไปเนี่ยค่ะ
วันนี้เขาก็ทำบุญนะคะ ทำบุญเพื่อให้กำลังใจพนักงานทุกคน
นี่ค่ะหลังจากทำบุญเสร็จ ก็เปิดให้บริการ
นี้เจ้าที่ก็ยังลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะเจอปลอกหนึ่งปลอกค่ะ
หลังจากเนี่ยก็เจ้าหน้าที่ไปเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
คือตอนแรกเจอปลอกกระสุนเจ็ดปลอกก็คาดว่าเจยิงไปนี่เจอเพิ่ม
ค้างอยู่ตรงนี้ ค้างอยู่นี้นะคะก็เลยให้เจ้าหน้าที่ไป
หลังเกิดเหตุทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องตายให้ไปดีนะคะ
ส่วนคลินิกเอง ก็เกิดเรื่องปิดแค่บางโซน
พื้นที่ตอนเกิดเหตุใหม่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เอาม่านไปปิด
แต่คลินิกบอกว่า นี่ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าสิ่งร้ายๆผ่านไป
เปิดรับสิ่งใหม่ก็ให้พระไปเจิม นี่นะคะที่คลินิกเลย
เธอบอกว่าเธอกำลัง หน้าประวัติลูกค้าคน
กระสุนเข้าที่แขนเธอยกแขนมาบัง
เห็นคนผ่านที่เคาน์เตอร์

เธอเงยหน้าขึ้นมากำลังจะพูดว่า

บอกตกใจมากยกแขนซ้ายมาบังหัว

แต่เศษกระสุนฝังที่บริเวณสรรมือนะคะครับ
เธอบอกกับนักข่าวของเราบอกว่า
ไม่โทษตายเลยนะว่าตายเป็นต้นเหตุ

บอกว่าที่เธอถูกยิงโดนลูกหลงไปด้วย

เป็นแค่ดวงเรามากกว่าค่ะคิดแค่นั้น แล้วมันก็ผ่านไปแล้วก็เลยไม่คิดอะไรเยอะค่ะ
กะว่าจะแบบยินดีต้อนรับอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็ไม่ทัน
ก็เป็นสัญชาติยานนะคะก็แบบรู้สึกว่าเอามือมากันกันตัวเองก่อน
แล้วก็รีบแบบมุดลงไปใต้เคาน์เตอร์เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรอีกเลย
จนกว่ามีคนจนได้ยินเสียงคนมาแบบว่าเป็นอะไรไหมเป็นอะไรไหมแค่นั้นเอง
ที่จังหวะนั้นยกแขนขึ้นมาบังศีรษะ ไม่อย่างนั้นกระสุนนัดนี้ก็
ษะหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับก่อนที่ในเจ ผู้ต้องหาจะก่อเหตุเนี่ย ค่ะ
แล้วก็พยายามซักไซส์เขาพยายามไล่ถามเขาคาดคันเขาให้ตอบให้ได้
ว่ามีความสัมพันธ์กับตายเนี่ยมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าที่เจถามว่ามีอะไรกันหรือยังเนี่ย
บอกว่ามีแล้วได้กันแล้วเนี่ยนะแล้วก็ไปเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้บอกว่า
ที่ก่อเหตุยิงตายเสร็จแล้วบอกตำรวจบอกว่าผมขอเวลาสองวัน
เดี๋ยวจะไปพยาวไปจัดการชู้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตาย
เนี่ยฮะ ผู้ชายคนนี้เหมือนกับตกเป็นจำเลยของสังคม
ว่าเออมาคบซ้อนกับตายทำให้ตาย เลิกกับเจแล้วเจก็มาก่อเหตุยิงตายจนเสียชีวิตมีคนบาดเจ็บ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราได้เจอกับผู้ชายคนนี้
เขาก็ขอชี้แจงด้วยเขาบอกว่าเขาขอพื้นที่ในการ
ชี้ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
รู้จักเบอร์ตัวด้วยนะ เป็นการรู้จักผ่านการเล่นออนไลน์ แล้วก็แลกเบอร์โทรกันแลกไลน์กันแล้วก็แลกปุ๊กกัน
แล้วก็คุยกันทางนี้ทางสังคมออนไลน์คุยเรื่อง งานเรื่องความรักแม้แต่เรื่องของในเจเนี่ย
ตายก็เล่าให้เขาฟัง เหมือนเป็นการระบาย ส่วนเรื่อง การมีพันอย่างลึกซึ้งอะไรกับตาย
เขายืนยัน มีแน่นอนเพราะเคยเจอตัวจริงกันเลย เจอกันเลยนะ แล้วเขาก็ไม่เคยเทพด้วย
ติดต่อกับตายคุยทางไลน์ ถามว่าแล้วช่อดอกไม้ที่ตายโพสต์ช่วงวันวาเลนไทน์อะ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
หรือว่าไปไปมาที่ต่อไปเนี่ย เขาตอบไปโมโห โมโหที่เจ คุกคามคาดคันเข้ามาตลอด
สบล็อกไลน์ก็แล้ว ในเจก็ยังไปหาข้อความมาข่มขู่เขาอยู่ตลอด
ว่ายายามีอย่างก็คือว่าเออนั่นแยกกันตัวก็มีผู้หญิงคนใหม่แล้วเนาะ แล้วก็มายอมเลิกล้านะ คือว่า ครับ คุยกันเออเป็น ตายมันก็ไม่น่า มันก็อู้ไปได้เนาะ คุยกันตลอดล่ะ
ความเนี่ยคือว่า ประชดประชด ประใช้นะครับเนาะ แล้วก็ แล้วก็ผมเนี่ย ไม่ได้เจอหน้าไม่ได้นอนด้วยกันไม่ได้อย่าง ที่สังคมเห็นนะครับเนาะ ก็คือว่าอย่างทั้งหมดเป็นคนจริงผมไม่ได้โกหก
นี่ คนนี้บอกว่าอยาก เข้าใจด้วย เขาไม่ได้ ทำให้ระหว่างเจกับตายอะไรขึ้นเลย
เขายังเปิดเผยข้อความที่เขาคุยกับตายนะ
แล้วตายเนี่ยเคยส่งแคปหน้าสิ่งที่ตายคุย
อย่างภาพหนึ่งเนี่ยเจบอกตายให้โทรหาตายก็ตอบว่าทำงานอยู่ เนี่ย
เจบอกว่าตายเนี่ยคนอื่น เจตายกับคนอื่น
ไม่ประชดใครทั้งนั้นพอกันแค่นี้ เจถามต่อว่าเขาทำงานอะไร
อยากรู้เพื่อความสบาย เธอมีใหม่ก็ ดีตายได้ตอบ ว่ากลุ่มยังไม่อยากเปิด
ดูไม่ดีเนี่ยฮะซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย
ส่วนเรื่องแชท ที่ตัวเองคุยกับตายเนี่ยนะแล้วตายก็ได้ส่งรูปดอกไม้มาให้ดู
ดอกไม้ช่อ ของพี่ นี่ก็ให้ดูนะครับ
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นแชทถามถ่ายงานวีดีโอคอลกัน
ไม้เนี่ยที่เขาได้ซื้ออะไรให้เลยถ่ายโพสต์เนี่ยของเพื่อนของพี่สาวที่มา
อาทิตย์นี้จะเป็นวันชาปนกิจของ ตายนะครับซึ่ง ชายหนุ่มคนที่คุยกับตาย
กันเมื่อสี่กุมที่ผ่านมาทางไลน์เนี่ยนะฮะ บอกว่านะฮะเพราะ
เกรงว่าเดี๋ยวจะเป็นข้อคอลหาเกิดขึ้น
แล้วอยากจะบวชให้ยอมรับว่าตอนก็เสียใจ
เสียใจบอกไม่ถูก ถึงเขากับตาย
ไม่เคยเจอหน้ากันเลยค่ะแต่ช่วงเวลาตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์
ได้รู้จักพูดคุยกันผ่านทางข้อความอะไรพวกนี้เนี่ย
มันก็เหมือนกับว่ามันก็มีความผูกพันกันในระดับหนึ่งจนบอก

เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ใช่ชู้
เขาไม่ได้เป็นต้นเหตุในเหตุการณ์นี้